มาดูคู่นี้กันดีกว่านะคะโอ้โหเปิดตัวแรงเหลือเกินนะคะ
สำหรับคุณปั้นจันปรมะก่อนหน้านี้มีข่าวกับแฟนสาวนอกวงการ
คบหาดูใจแต่อย่างที่บอกไปเลิกแล้ว ค่ะ แล้วก็ประกาศเดินหน้าลุยเลยค่ะ เลิกกัน แล้ว
จีบธิสาวิริธิสานะคะนางเอกขาวโบ๊ะนะคะของวิกหมอชิดค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้นางก็เปิดตัวด้วยการลงรูปคู่โอ้นี่รูปนี้เลยนะคะ
แล้วก็บอกเลยว่าพี่สาคือสเปคเขาผิวเข้มชอบเขา

อยากจะจีบซะละเกินนะเปิดทางขนาดนี้นะคะ
อะปั้นจันทำไมจัดเต็มจัดหนักอะไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
แต่คนนี้ผมผมปลื้ม

ก็หวังว่าน้องจะไม่ปิดโอกาสพี่นะครับ ทำไมเขาชัดเจนขนาดนี้ล่ะป้าน เฮ้อ เออฉันชอบในความแมนของเธอจัง เลย เขาจะ จีบทีสา ว้าย ค่ะ ก็ขอให้เป็น รักครั้งให้ ม่ที่เบ่งบานแล้วก็ขอให้ฝ่ายหญิง บ้า ว่า เฮ้ย เขาจะจีบเราเหรอวะ เธอ เอาเห รอเอออาว่ากันไปแต่เขา ก็แมนแมนอย่างนี้ไม่รู้ที่สาวว่าไง นะโอ
เห็นตรงกันด้วยแล้วกันนะเป็นกำลังใจให้กับพี่ป้า